อีกหนึ่งคดีความที่สังคมกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
เนื่องจากว่ามีพ่อค้าขายข้าวมันไก่
ไปใช้มีดฆ่าสุนัขจรจัดจนเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดนะครับทางด้านของศาลมีคำพิพากษาจำคุกสี่เดือน
แต่ว่าจำเลยนั้นสารภาพรวมทั้งทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ลดโทษให้จำคุกสองเดือนไปย้อนภาพเหตุการณ์นี้จากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกวินาทีที่นายอานนท์เมฆสัน
พ่อค้าข้าวมันไก่ย่านรามคำแหงพยายามใช้ดาบสมุไรแทงเจ้าขาว
สุนัขจรจัดที่นอนอยู่ใต้ตึกอำนวยพัฒนาอพาร์ตเมนต์ ซอยรามคำแหง หกสิบทับสอง
คือพยานหลักฐานสำคัญที่นายศิรพจน์สุทธิพิบูลเจ้าของร้านเสริมสวย
นำเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนนครบาลหัวหมาก
เพื่อให้ดำเนินคดีฐานทารุณกรรมสัตว์
หลังจากนั้นไม่นานนายอานนท์ก็เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
พร้อมให้การว่าประมาณเดือนมีนาคมลูกชายวัยเจ็ดขวบถูกสุนัขกัด
จึงทำให้เกิดความโกรธแค้นเนื่องจากไม่สามารถเอาผิด
หรือเรียกร้องค่าเสียหายกับใครได้ กระทั่งวันเกิดเหตุ
เห็นเจ้าขาวถูกล่ามอยู่จึงเข้าไปดู
และพบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารพร้อมพูดคุยกัน
ในลักษณะไม่อยากให้สุนัขตัวนี้อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนดังกล่าวตอบกลับมาว่า
หมาไม่มีเจ้าของจะฆ่าก็เชิญ
จึงทำให้ความโกรธแค้นที่มีอยู่ปะทุขึ้นอีกครั้ง
ก่อนจะไปหยิบแท่งเหล็กมาตีเจ้าขาวจนแน่นิ่งแต่ยังไม่ตาย
และไปหยิบดาบสมุไรมาแทงซ้ำแล้วนำศพไปทิ้ง
และในวันนี้สารแขวงพระนครเหนือมีคำพิพากษาว่า
ให้จำคุกนายอานนท์เป็นเวลาสี่เดือน
จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี
แต่การกระทำของจำเลยทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
โทษจำคุกจึงให้กักในสถานที่ราชการ
ในพื้นที่คลองห้าจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งอยู่ในความดูแลของกระทรวงยุติธรรมเป็นเวลาสองเดือน
แต่ญาติได้ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเพื่อประกันตัว
โดยสารพิจารณาคำร้องแล้วเห็นควรให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ด้านในจอนดัสลี่ประธานมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยหรือซอยด็อก
ที่มาร่วมสังเกตการแสดงความผิดหวังกับคำพิพากษาที่ออกมา
เนื่องจากเป็นบทลงโทษที่ค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับต่างประเทศ
ขณะที่โลกสังคมออนไลน์ต่างก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาที่ออกมา
และมีการล่าหลายชื่อเพื่อให้สารพิจารณาโทษสูงสุด
ซึ่งมีผู้ลงชื่อเข้าร่วมสนับสนุนมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน
ส่วนความเคลื่อนไหวในกลุ่มเฟซบุ๊กรักหมาจัง
พบว่าผู้คนส่วนใหญ่ก็แสดงความไม่พอใจกับคำตัดสินของศาล
อย่างผู้ใช้งานรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเชิญชวนให้คนรักสุนัข
ใช้พลังโซเชียลช่วยกันแชร์เรื่องเจ้าขาวอีกครั้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน